เอาล่ะมาต่อกันที่ซุปตาฟันน้ำนมกันบ้าง
ก่อนหน้านี้เราได้เห็นน้องมะลิพาขวัญสหวงซุปตาตัวน้อยของเรา
เรียนจบชั้นเตรียมอนุบาลล่าสุดถึงคิวของคนนี้บ้าง
ตาฟันน้ำนมน้องปีใหม่นี่เป็นยังไงล่ะ
เรียนจบแล้วเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ

เออทำไมเราไม่มีภาพแบบนี้เราข้ามตอนเตรียมอนุบาลหรือเราไม่ได้เรียนเตรียมอนุบาลหรือยังไง

นั่นน่ะสิ ทำไมคุณร้ายกับดิฉันแบบนี้ล่ะคุณ
โดยคุณแม่คนสวยนะคะคุณแอฟทัศออน
ได้มีการโพสต์ภาพขณะที่ลูกสาวตัวน้อย
ขึ้นรับใบประกาศนียบัตรด้วยตัวเอง
พร้อมกับสีหน้าที่ดูแล้วเดาว่า
คงจะกำลังมุ่งมั่นตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะคะคุณผู้ชม

ซึ่งทางด้านคุณพ่อสงกรานก็ขอร่วมชื่นชมความสำเร็จขั้นแรกของน้องปีใหม่ด้วยเช่นกัน
แต่ก็อดไม่ได้ที่จะแซวซะหน่อยด้วยแคปชั่นที่ว่า
ปีใหม่บอกปีใหม่โตแล้วทานเองได้แล้วรับปริญญาแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปสมัครงานซะเลย ที่พี่ใหม่พูดอย่างนี้เหรอ?

เชื่อแล้วนะคะว่าความน่ารักช่างเจรจาของน้องปีใหม่ได้คุณพ่อมาเต็ม
เอาจริงคุณดิฉันเคยเจอน้องปีใหม่
ตัวตัวเป็นตัวจริงเลยอะ
คือดิฉันอยากจะเข้าไปขอลายเซ็นแต่รู้ว่าน้องเนี่ยเขียนไม่ได้ยังเด็กอยู่
ปีใหม่เนี่ยเป็นเด็กที่มีมารยาทมากและที่สำคัญนะคะ
น้องปีใหม่พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
คือแบบพอเวลาเดินเข้าไปปุ๊บนางจะพูดเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้เลยคือน่ารักมาก
แม่เขาดูแลดีอบรมดีนะจ๊ะน่ารักจริงครอบครัวนี้อบอุ่นอบอุ่นนะคะ